ห้าชีวิตไม่สามารถเอาอะไรออกมาได้ทัน
เหลือเพียงเสื้อผ้าติดตัวคนละชุดเท่านั้น
กอดคอกันร้องไห้ดูไฟไหม้ไปต่อหน้าต่อตาครับ
สุดท้ายไม่เหลืออะไรเลยครับ

ก็นี่ไงเขาบอกว่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้ง

เพราะสองข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออธิบายคำนี้ได้เลย ใช่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เองครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลพรายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

เจ้าของบ้านคือคุณศรีนวลอายุเจ็ดสิบปีแล้ว

หนีตายออกมากอดกันร้องไห้

เหลือแต่ตุ่มเนี่ยใบใหญ่ใบเดียวครับ

เจ้าที่ดับเพลิงของอบตจอมทองอบตหัวรอ

แล้วก็ กู้ภัยของสมาคมกู้ภัยข่าวภาพพิสุนโลก
ต้องไปช่วยเหลือในการเร่งฉีดน้ำดับเพลิง
แต่ว่าสภาพมันแห้งเนอะอ่า

ตอนนั้นทุกคนหลับหมดแล้วจู่จู่เนี่ยไฟมันลุกไหม้ขึ้นมาโดยที่ไม่ทราบเลยว่ามัน
กิดจากอะไรแล้วเร็วมากนะครับไม่รู้ว่าต้นเพลิงมาจากไหนทุกคนเท่าที่คิดได้คือต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดก่อนเอาตัวออกมาจากบ้านให้ได้ก่อนนะฮะโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะแต่หยิบอะไรออกมาไม่ได้เลย
แม้แต่ชิ้นเดียว นะหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีบ้านอยู่ ข้าวของทุกอย่างเสีย
บ้านนี้สร้างมานานหลายปีไม่ได้มีการเปลี่ยนสายไฟไม่ได้มีการ
แซมอะไรนะฮะเบื้องต้นก็ความเสียหายประมาณสักสี่แสนบาท
ตอนนี้ก็เดี๋ยวตรวจสอบอีกทีนึงแล้วก็จัดดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้องลงไปช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวนี้ด้วย
เพราะว่าไม่มีอะไรเลยไม่มีที่อยู่ที่กินนะครับ ค่ะ